คดีที่เกิดขึ้นที่คนไทยสองคนสามีภรรยา

ท้องห้าเดือนถูกฆ่ายัดรถไว้ที่ไต้หวันเนี่ย

เป็นเพื่อนที่ทำงานกันอยู่ด้วยกันที่ไต้หวัน
ชื่อนายสันติสุภอภิรดีไพรินอายุสามสิบห้าปี
หลังก่อเหตุหนีกลับมาที่ไทย

วันนี้เนี่ยวันที่ห้าวันที่หกแล้ว

คาดว่าน่าจะออกนอกประเทศไปแล้วนะ

เพราะว่าติดตามหาแบบทำงานอย่างหนัก
ในการควานหาตัวนายสันติ

ก่อเหตุตั้งแต่คืนวันที่แปด
วันที่เก้ามิถุนาเอารถไปจอดทิ้งเอาไว้
แล้วก็ขึ้นเครื่องบินกลับมาเมืองไทย
แล้วก็เดินทางมาบ้านที่เชียงใหม่

หายไปจากบ้านที่เชียงใหม่เลยที่ชัยปราการบ้านของพ่อเขา

ซึ่งสารอนุมัติหมายจับแล้วนะครับ
ที่ลงมือก่อเหตุ
ฆ่าเพื่อนคนไทยด้วยกันที่ไต้หวันเนี่ย
โหดเยี่ยมและยัดศพเอาไว้นะฮะ
สามีชื่อนายประเสริฐนะที่เสียชีวิตนี่ฮะ
ภรรยาชื่อนางสาวพจนี

เขาจะเรียกกันล่ามมี่ล่ามมี่เนี่ยเป็นเพื่อนกับนายสันติเลยล่ามมี่เนี่ยผู้หญิงเนี่ยนะฮะ
ตอนนี้เจ้าหน้าที่คาดว่านายสันติ ตอนนี้ออกจากนอกประเทศออกนอกประเทศไปแล้วนะครับ
เชื่อว่าคงไปกบดานอยู่ในเขตแนวชายแดนไทยเมียนมานะฮะ
วันที่สิบห้ามิถุนายนที่ผ่านมาทีมข่าวของเราเนี่ยนะครับทุกผู้ชมครับ
วันนี้นะฮะทีมข่าวของเราเนี่ยนะฮะ ได้ไปสำรวจเส้นทางที่ตำรวจชุดไล่ล่าคาดว่านายสันติ
จะใช้เดินทางหลบหนีออกนอกประเทศนะครับ
มันจะมีแนวช่องทางทางธรรมชาติอยู่สามจุดด้วยกันที่จะออกไปได้
จากเชียงใหม่นะก็ทางอำเภอเชียงดาวก็ออกไปได้
ทางอำเภอฝางก็ออกไปได้ทางแม่อายก็ออกไปได้
แต่ละอำเภอมีระยะห่างกับประเทศเพื่อนบ้าน
ประมาณสี่สิบห้าถึงร้อยห้าสิบกิโลเมตร
พื้นที่อำเภอฝางที่จะหลบหนีได้คือ
ช่องทางธรรมชาติบริเวณดอยอ่างขางนะครับ
มีหมู่บ้านบ้านนอแลบ้านขอบด้ง
ในพื้นที่หมู่สิบสี่ตำบลม่อนปิ่น
และบ้านคุ้มบ้านหลวง หมู่ห้าตะบนแม่งอนไล่พื้นที่ต่ำลงมาเนี่ยคือบ้านสวนชา
หมู่เจ็ดตำบลม่อนปิ่นเป็นเขตชายแดนแล้ว ซึ่งจะลักลอบเข้ามาได้ตลอดเส้นทาง
เพราะเป็นทางขึ้นเขาลาดชันนะฮะป่าทึบ
ส่วนในอำเภอเชียงดาวจะเป็นบ้านอรุโนไทยหมู่สิบตะบนเมืองนะ นี่นะฮะ
ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านบ้านปางควายที่หมู่หกตะบนแม่งอนนะครับที่อำเภอฝาง
บอกว่าหากจะเดินทางจากบ้านหนองบัวอำเภอชัยปราการบ้านพ่อของนายสันติ
ผู้ต้องหาเนี่ยออกไปยังเมียนมาประเทศเพื่อนบ้านในจุดตรงดอยอ่างขาง
ต้องเดินทางด้วยรถยนต์นะครับแล้วต้องข้ามเขาไปห้าหกลูก
ซึ่งเส้นทางจะลาดชันมากซึ่งตรงจุดนั้นมีด่านความมั่นคงของทหารอยู่สองจุดด้วยกัน
กิโลน่าจะมีถ้าเป็นเส้นทางธรรมชาติ ค่ะข้ามอ่างขางไปถึงจะถึงชายแดนพม่า ข้ามเขากี่ลูกหลายลูกเหมือนกันค่ะประมาณห้าหกลูก
ลูกหรือมากกว่านั้นไม่แน่ใจเนอะ

ทางราชชันค่ะทาง

ทางค่อนข้างลาดชันเพราะว่ามันมันต้องเดินไปตามป่าเนอะเส้นทางธรรมชาตินะคะ
ส่วนด่านจุดตรวจผาหงที่อำเภอชัยปราการนะครับ
เป็นอีกจุดที่มีการตรวจรถเข้าออกจากชัยปราการไปยังดอยอ่างขางนะฮะ
นี่ครับจุดนี้ทหารตำรวจเนี่ยตรวจค้นอย่างเข้มงวดตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
ก็คาดว่าเป็นไปได้ยากนะฮะถ้านายสันติจะหนีทางนี้
ต้องผ่านด่านอย่างนี้เลยนะครับ
ปมสังหารของการเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยนะครับ
จากการสอบถามแล้วก็สืบสวนของเจ้าหน้าที่เนี่ย
มันมาจากล่ามมี่แล้วก็นายประเสริฐสามี ได้มีการทำธุรกิจ
กับนายสันติผู้ต้องหาด้วยธุรกิจนี้ก็คือเขาอยู่ที่ไต้หวันกันนะ
เขาก็จะรอรับกลุ่มแรงงานไทยอันนี้คือนายประเสริฐนะฮะ
ที่เสียชีวิตนะครับจะรอรับกลุ่มแรงงานไทยไปทำงานที่ไทเป
จะเข้าไปอยู่ตามที่พักของบริษัทที่เป็นโรงงานอุตสาหกรรมนะครับ
แล้วจะมีร่ามที่เป็นคนไทยเนี่ยมาคอยดูแล
นี่ฮะล่ามมี่นะนายประเสริฐด้วยนายสันติด้วย
ขั้นตอนตรงเนี้ย ที่ล่ามเข้ามาดูแลคนไทยที่ไปทำงานที่นั่นเนี่ย
บางรายเนี่ยก็จะมีการยืมเงินใช้เงินแบบเป็นเงินหมุนเวียนกัน
ล่ามมี่เนี่ยเขาก็จะเข้ามาให้เงินยืมตรงนี้ด้วย
ถึงเดือนเนี่ยเขาจะโอนเงินของเขาให้กับญาติของแรงงานไทยที่ไต้หวัน
ทุกวันเงินเดือนออก ญาติที่เมืองไทยก็จะได้เงินตรงตามเดือนเลย
แต่ความจริงแล้วเนี่ยเงินต่างเนี่ย
บางทีแรงงานไทยเขาก็ยืมจากล่ามมี่ไปก่อน
เขาก็จะเอาเงินเนี่ยพร้อมกับดอกเบี้ยมาคืนให้กับล่ามมี่อีกทีนึง
ว่างตรงนี้มันเลยเหมือนกับเกิดเป็นธุรกิจเงินกู้ไปไกลเลย
นอกจากเป็นล่ามคอยดูแลคนไทยที่นั่นเนี่ย
ยังเหมือนกับเป็นธุรกิจเงินกู้ไปด้วย
ล่ามส่วนใหญ่บางคนเนี่ยมีสัญชาติไต้หวัน
ก็ไปกู้เงินจากแบงค์ที่ไต้หวันมาปล่อยกู้ให้กับแรงงานไทยอีกก็มี

กรณีของล่ามมี่เนี่ยนะฮะแล้วก็
คาดว่าล่ามมี่เนี่ยจะลงทุนให้ผู้ต้องหาเอาเงินไปปล่อยกู้ด้วยแต่เก็บเงินคืนมาไม่ได้หรือให้ไม่ครบ
ทำให้ต้องไปตามหาแรงงานไทยคนหนึ่งล่าสุดเนี่ยนะ ไปตามหาแรงงานไทยคนหนึ่งที่ตลาดไทยเพื่อทวงเงิน
มีพยานยืนยันว่าวันอาทิตย์ที่ห้ามิถุนายนนะครับล่ามมี่พานายสันติไปถามหาผู้ชายคนหนึ่งนะครับ
แล้วเหมือนกับตามหาไม่เจอแล้วเขาไม่มีเงินมาคืนมันก็เลยมีเหตุถูกฆ่าแล้วก็ยัดใส่รถทิ้งเอาไว้
ไปหาตำรวจกองปราบนะฮะเอาหลักฐานเป็นคลิปเสียงสนทนาทางโทรศัพท์ระหว่าง
สันติผู้ต้องหากับผู้ชายแรงงานไทยในไต้หวันคนหนึ่งเขาบอกเป็น
คลิปเสียงตรงนี้ยาวสิบหกนาทีเพื่อให้เป็นหลักฐานในการดำเนินการกับนายสันติเพิ่มเติมข้อหามินประมาท
เนื่องจากคลิปเสียงนี้เนี่ยนายสันติพูดคุยใส่ร้ายน้องสาวของเขาทำให้เสื่อมเสียชื่อเสียง
นายยิ่งยศบอกว่าคลิปเสียงนี้มีพลเมืองดีส่งมาให้เขา เป็นเสียงนายสันติพยายามอธิบายชี้แจงว่าที่ต้องทำร้าย
ที่ต้องสังหารน้องสาวเขากับสามีเนี่ยเพราะกลัวว่าตัวเขาจะไม่ปลอดภัย
นายสันติอ้างกับคนที่คุยด้วย บอกว่าล่ามี่น้องสาวของเขาเป็นมาเฟียนะ มีธุรกิจผิดกฎหมายหลายอย่าง
เป็นพวกแก๊งคอร์เซนเตอร์เครือข่ายยาเสพติดค้าแรงงานผิดกฎหมายซึ่งมันไม่จริง
คลิปเสียงนี้นายยิ่งยศบอกว่าไม่ขอเปิดเผยกับสื่อมวลชนฟังนะฮะเกรงว่าเดี๋ยวจะโดนฟ้องเดี๋ยวจะเสียรูปคดีก็ให้กับตำรวจ
แล้วติดหนี้ในส่วนของล่ามมี่น้องสาวเขาเนี่ยสี่ล้านกว่าบาท พอน้องสาวเขาทวงคืนไม่มีคืน
อืม อ่าแล้วอ้างว่า อ่ามีแรงงานอีกคนนึงมาปล้นไปหรือยืมไปอะไรอย่างเนี้ย
นอกจากเงินแล้วเนี่ยยังเอาทองไปด้วย เอาทองของน้องสาวเข้าไปด้วย ค่ะ
ซึ่งตอนนี้เจ้าหน้าที่คาดว่าจะหนีข้ามแดนไปแล้ว